มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะที่เล่าไปว่าเมื่อวานมีคนร้าย
เดี่ยวไปนะคะใส่แค่หน้ากากอนามัยอันเดียว
จี้ชิงทองร้านทองย่านบางบัวทองมีปืนไปด้วย
เอาปืนขู่พนักงานสาวร้านขายทองแล้วก็กวาดทองไปได้
น้ำหนักเนี่ยห้าสิบกว่าบาทไม่ใช่แปดสิบบาทตอนแรกที่เป็นข่าว
คิดว่าน้ำหนักแปดสิบกว่าบาท อืม ได้ไปเนี่ยน้ำหนักห้าสิบบาทนะคะ
แล้วก็ตอนจะออกจากร้านทองเนี่ยเขาล็อกร้านครับก็เลยเอาปืนเนี้ย
ยิงประตูร้านทองแล้วก็หนีไป ก่อเหตุตอนบ่ายเมื่อวาน
ช่วงเย็นเมื่อวานรวบตัวได้เลยแล้วก็นำตัวไปค้นหาทองของกลางที่บ้าน
ตอนแรกเจอน้ำหนักสามสิบสี่บาท แล้วก็ไปค้นอีกรอบเจอเพิ่มอีกสิบเจ็ดบาทแต่มัน
หายไปส่วนหนึ่งยังหายไปสามบาทบอกว่าให้เพื่อนเอาไปขายทีนี้เพื่อนคนนี้จะโดนด้วย
เพื่อนจะโดนด้วยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพบางบัวทอง
นำตัวคนก่อเหตุคนนี้นะคะนายอภิเชษกรพิทักษ์อายุ
เคยรับเหมาถมที่ดินนะคะแต่บอกว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ก็เลยต้องมาก่อเหตุนี้ ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
มีคนแถวนั้นมารอดูหน้านายอภิเชษกันเยอะมากนี่ครับต้องเอาแผงเหล็กมากั้นกันแบบโอ้โห
คุ้มกันหน่อยเดี๋ยวโดนรุมประชาธรรม ทำแผนเสร็จก็ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
นี่นะคะได้ทองไปน้ำหนักประมาณห้าสิบเก้าบาท อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย อืม
จับตัวได้ตอนเย็นแค่แบบสี่ชั่วโมงอะตำรวจก็จับได้หลักฐานมันชัดก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุที่ให้ดูไปตั้งแต่ต้น นี่ค่ะเอาปืนไปขู่พนักงาน กวาดทองมา
เพื่อเอาทองไปซ่อนในบ้านเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทะเบียนรถขับรถออกมาบอกว่าจะไปหาเพื่อน
ตำรวจเห็นท่าทางพิรุษขอตรวจค้นก็เลยรวบตัวเอาไว้ได้อ้างว่ามีหนี้นะคะ
หลังจากไปทำธุรกิจถมที่ดินแล้วมีปัญหาหนี้สินก็เลยมาก่อเหตุ
คุมตัวนายอภิเชษคนนี้ไปค้นหาของกลางในบ้านน่ะนะคะก็เจอชุดที่ใส่ก่อเหตุ
หน้ากากอนามัยที่ใส่ตอนก่อเหตุ เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนเก้ามมนะคะ
หนึ่งกระบอก ซองใส่ปืน แมกกาซีน ทองไปซ่อนอยู่ในชะโครกห้องน้ำอะค่ะ
แล้วก็ตู้ลิ้นชักพลาสติกอะค่ะอย่างที่บอกว่าเขาไปค้นตั้งแต่เมื่อวานรอบหนึ่งอะนะ
เมื่อวานเจอน้ำหนักสามสิบสี่บาทได้พอไปค้นอีกรอบเจออยู่ในถุงพลาสติกอันเนี้ย
ประมาณสิบเจ็ดบาทนะ หายไปส่วนหนึ่งนะคะที่หายไปเนี่ย
ตัวคนก่อเหตุนายอภิเชษคนนี้บอกว่าเอาไปให้เพื่อนให้เพื่อนไปขายให้
เพื่อนคนนี้จะโดนด้วยตำรวจบอกว่าต้องสืบต่อ
เพื่อนคนนี้รู้เห็นหรือเปล่าแล้วก็ต้องตามของกลางกลับคืนมาให้ครบอะนะคะ
หลังเกิดเหตุทั้งรอปภของที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
คือคนร้ายมีปืนแล้วก็เพิ่งมีข่าวคนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงทองที่ลบบุรี
ครับเขากลัวไปหมดเลยเนี่ยค่ะทั้งรอปภทั้งพนักงานที่ร้าน
เขาบอกว่ากลัวมากกลัวจะถูกยิงแต่โชคดีมากที่ตำรวจทำงานเร็ว
สี่ห้าชั่วโมงก็รวบตัวคนร้ายได้แล้วอะค่ะ
กวาดมันยิงกวาดอยู่ข้างในแล้วผมเดินมามันเลย หันกระบอกปืนมาทางผมแล้วยิงใส่กระจกแล้วผมก็วิ่งเข้าแบงค์ไปเลย อืมจ่อมา มันก็คงนึกว่าผมจะไปช่วยร้านทองนะแต่ผมไม่ยินเสียงผมไปดูเออผมเลยนึกได้เออโจรปล้นแบงค์จริงๆแบบนี้โจรปล้นร้านทองเนี่ยผมเลยรีบเข้าไปแบงค์ มัจ่อมาทางที่เราด้วย นก็ไม่โล่งก็ระแวงระแวง เพราะมันไม่เคยเจอแบบนี้เนาะเออเคยเห็นแต่อยู่ในทีวีก็คล้ายๆกันเหมือนกับคนเดียวกันทำเลยแหละแบบนั้นเลยแหละ
คือตำรวจจับได้เพราะว่าเขาอาจจะเป็นที่ว่าในช่วงที่เขาขับรถมา
แล้วเขาอาจจะมาดูเหตุการณ์แล้วขับรถออกไปชิวแต่คือคนเราอะ
จิตใต้สำนึกมันมีในเรื่องของการที่ว่าคุณไปทำอะไรผิดมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณขับรถออกไปตึกคุณจะเปลี่ยนกทแล้ว
เปลี่ยนทะเบียนรถอะไรเรียบร้อยแล้วเอ่อ มันก็ยังมีในในส่วนของเขาเรียกว่า อะไรอะ
ความไม่ปกติความไม่ปกติของตัวเองอย่างนี้ค่ะ
อย่าลิเป็นโจรดีกว่าทำมาหากินโดยสุจริตดีกว่าดีที่สุดนะคะ
และประวัติจริงแล้วก็เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อนนะคะ
นายอภิเชษเนี่ยเคยก่อเหตุชิงทรัพย์มาแล้วอืมเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ในพื้นที่บางเสาทง สารสั่งจำคุกสี่ปีอะค่ะ
พอออกมาจากคุกก็มาก่อเหตุซ้ำอีกรอบ
รอบนี้ก็แสดงว่าร้อนเงินมาก นะ ชิงทองมาได้เมื่อวาน โอ้โห
ให้เพื่อนไปขายก่อนเลยสามบาท ใช่
เพื่อนก็จะโดนด้วยค่ะเพื่อนคนนี้